คุณผู้ชมครับฮอนด้าคลิกหาย
แต่คนที่ตั้งรางวัลนำจับให้หนึ่งแสนบาทนะครับ
ทำไมต้องให้รางวัลนำจับเยอะขนาดนั้นทั้งที่เป็นฮอนด้าคลิก
มันมีเงื่อนไขต่างนานาฮะคุณผู้ชมมาดูข่าวนี้
รถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าคลิกสีแดงของตัวเอง
เล่าเรื่องราวบอกว่ารถมอเตอร์ไซคันนี้
ให้ลูกน้องที่ไว้ใจเอาไปใช้จากนั้นลูกน้องก็ลาออก
โดยไม่ทราบสาเหตุพร้อมกับรถมอเตอร์ไซค์
ตนตั้งรางวัลนำจับโจรรายนี้หนึ่งแสนบาท
ทำไมฮอนด้าคลิกนี้มีมูลค่าเหลือเกินสำหรับเขา
หากใครนำรถกลับคืนมาได้ในสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ สี่หมื่น บาท
ถ้าได้ซากรถกลับมาให้หนึ่งหมื่นบาท
ถ้าใครนำรถกลับมาคืนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมรู้ตัวคนร้าย
จนตำรวจดำเนินคดีได้ให้แสนหนึ่ง

ผมก็สงสัยนะฮะคุณผู้ชมก็คงสงสัย
ก็ฮอนด้าคลิกทำไมตั้งรางวัลนำจับตั้งหนึ่งแสนบาท
มันมีคุณค่าต่อจิตใจของเขาและแฟนสาวครับคุณผู้ชมฮะ
คือเขาทั้งสองคนเขาบอกเขาเริ่มจากศูนย์
ช่วยกันทำงานเก็บหอมรอมริบซื้อรถมาได้
แล้วไอ้มอเตอร์ไซคันนี้พาเขาทั้งคู่ไปรักกัน

เป็นรถที่ตั้งใจจะเก็บไว้ให้ลูกดูว่า
นี่แหละลูกเอ้ยที่พ่อกับแม่สร้างตัวกันมา
แล้วก็รักกันมานี่แหละครับเขาถึงตั้งรางวัลนำจับ